ธรรมดาโลกไม่จำวันนี้เศรษฐีป้ายแดงจะพาไปพบกับพ่อค้าขายปลาหมึกบด
ที่เขาใช้กลยุทธ์ง่ายๆที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดซื้อ แล้วจะพาไปพบกับเคล็ดลับและแนวคิดการเพิ่มมูลค่าหมูย่าง
จากอดีตเชฟเรือสำราญที่สร้างรายได้ให้กับตัวเขาหลักแสนต่อเดือน พร้อมพูดคุยกับเศรษฐีรุ่นใหญ่ที่เริ่มต้นชีวิตด้วยการทอผ้า
สู่เจ้าของโรงแรมราชาบุระโรงแรมที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรี
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีครับ พบกับเคล็ดลับทำเงินใหม่
ไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด ดูก่อน รวยก่อน
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้ครับพี่ขอเริ่มต้นด้วยอาชีพที่ต้องเรียกว่า
ว่าใช้ความยั่ว
ยั่วยั่ว ยั่วยั่วบดบดอุ้ยยั่วยั่วบดบด บดบด ยังไงอะ
ว่ายั่วและบดบด มันคืออาชีพของพ่อค้าขายปลาหมึกบด มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันทั้งหมดจริงแต่มันยั่วยังไงคะ
พี่คนนี้ครับเขามีฉายาว่าพ่อค้าหมึกบดร้อยลีลา

ใช่แล้วที่ใครกันนะครับต้องสะดุดตากับลีลาของพี่เขาครับ
เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมแต่ละวันนี้นะครับ

สวัสดีครับ
รับปลาหมึกแถวไหนดีครับ

ผมเบียร์ภาคินอภิวราวุธาพ่อค้าขายปลาหมึกร้านปลาหมึกบดรถลุงหนวดครับ
พ่อค้าขายปลาหมึกบดย่านมหาวิทยาลัยหอการค้าที่สร้างเอกลักษณ์ในการขายโดยการแต่งกายไม่ซ้ำในแต่ละวันจนทำให้ปลาหมึกบดของคุณเบียร์ขายหมดทุกวัน
เป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอขวาตัวที่เขาไปเป็น มะลิง โอ้ โหลีลาจัดเต็มขนาดนี้เนี่ยอยากรู้แล้วล่ะครับว่าพี่เขาไปเอาความคิดนี้มาจากไหนกันล่ะครับ
แต่งธรรมดามันก็ธรรมดามันก็เหมือนเจ้าอื่นเราอยากเป็นปลาหมึกที่ใครก็ได้ก็มาขายปลาหมึกได้เช่นรปภก็ขายปลาหมึกได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่ๆแต่มันเป็นเราและเราอยากเลือกที่จะเป็นแบบนี้ครับ
ไหมขำเขาขำผมผมจะขำเขากลับเลยผมก็ตลกตัวเองส่วนมากจะขำก่อนแต่เขาขำแล้วเขาซื้อนะ
หนึ่งเดือนเนี่ยผมใส่ไม่ซ้ำกันเลยมีมากกว่าสามสิบชุดอย่างชุดเนี้ยเจอผมวันเนี้ยอีกหนึ่งเดือนอะ
ถึงจะเจอชุดนี้อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็จะมีคนที่เขาแบบเราต้องผ่านประจำอะเขาจะหยุดทุกอย่าง ว่าวันนี้เป็นอะไรเป็นอะไร
เวลาผมขายเนี่ย character มันก็จะเปลี่ยนอย่างเช่นผมเป็นรอพอเวลาไปเสิร์ฟผมก็สวัสดีครับหรือไม่ก็หยิบนกหวีดมาเป่าผมใส่ชุดอย่างอื่นมันก็จะเป็นไปตามที่ชุดที่ใส่ครับ
ก่อนมาเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกบดผมก็ทำมาหลายอย่างมีเป็นนักดับเพลิงของเอกชนนะครับแล้วก็อยากมีธุรกิจของตัวเองก็มาขายปลาหมึกย่างแหละแต่ว่าเป็นปลาหมึกสดทีนี้มันก็ประสบปัญหาหลายอย่าง
วันหนึ่งก็ตัดสินใจเก็บเงินซื้อจักรยานหาข้อมูลทำกันบ้านศึกษาอยู่ประมาณสามเดือนมาลงเอยที่การเป็นพ่อค้าปลาหมึกบดเป็นร้านของเราเคลื่อนที่ได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าของเราก็ไม่เสีย
ปิ๊งไอเดียนี่นะส่วนตัวเลยนะครับผมชอบกินแล้วก็มีวันหนึ่งผมก็กินกินปลาหมึกไปปุ๊บผมไปเข้าห้องน้ำกลับมาเพื่อนกินหมด
อบกินเนี่ยก็เลยแบบพูดกับแฟนว่าเนี่ยจะเอาอันเนี้ยจะเอาเนี่ยจะขายเนี่ย
เงินทุนก้อนแรกที่ผมลงทุนนะฮะรวมหมดเนี่ยหมื่นสาม
ทุกวันนี้คืนทุนหมดแล้วครับคืนตั้งแต่เดือนแรกเลยครับ
ช่วงที่ผมพีคเนี่ยคนเยอะสามพันหกร้อยบาทครับ
อะไรที่ทำให้มันน้ำขายดีผมว่าลูกค้าครับ
เราให้ใจลูกค้าเรามีบทสนทนาคุยเฮฮาตลก
ตรงนี้แหละคือทำให้ผมขายได้ผมไปไหนผมก็ขายได้
ปลาหมึกบดของผมดียังไงก็อร่อยไง
ปลาหมึกบดที่อร่อยรสชาติต้องเป็นยังไง
ผมได้ความรู้มาจากอาม่าอาม่าบอกว่า
ปลาหมึกที่ดีอะมันต้องหอมหวานตัวมันต้องใสใส
แล้วเวลามากินมันหอมอร่อย
นี่แหละครับผมก็ใช้ปลาหมึกตัวนั้นแหละมาขาย

ปลาหมึกแถวไหนแพงสุดคะ

เรียกว่าถ้าใครที่ได้มาอุดหนุนร้านหมึกบดรสลุงหนวด
นอกจากจะได้ความอร่อยของปลาหมึกบดแล้ว
ยังได้รอยยิ้มกลับบ้านไปด้วยล่ะครับ
สำหรับใครที่อยากมากินปลาหมึกบดรสลุงหนวด
ให้มาที่มหาลัยหอการค้าแถวหน้ามอ
ตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะ

ปลาหมึกบดรสลุงหนวดร้านนี้
ใช้ของดีเกรดดีใส่ใจในการย่าง

สิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นพ่อค้าปลาหมึก

เราให้ใจลูกค้าแล้วก็เราใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆ
มันไม่เกี่ยวกับว่าผมขายได้วันละกี่บาท

ความสุขของผมคือรอยยิ้มของลูกค้า
มันได้มากกว่าเงินมันได้ใจลูกค้ามันได้รู้จักกัน
มันมีแต่มิตรภาพครับผม
ใครก็ตามแต่นะฮะที่อยากมีอาชีพของตัวเอง
ชอบอะไรให้ทำสิ่งนั้นก่อนครับ
เราจะไปทำสิ่งอื่นที่เราไม่ชอบมันยาก
ถนัดอะไรชอบอะไรทำสิ่งนั้นก่อน

โอเค
ยั่วยั่วบดบดปลา
ซูมแบบว่าแน่นเวอร์นะคะต้องหยุดดูแล้วก็อุดหนุนจริงนะคะ
นี่ทำเป็นเล่นไปจะบอกว่ารายได้วันหนึ่งสูงสุดของเขาคือ
พันบาท เดือนละเกือบแสนเลยนะคะ เลย
ปลาหมึกของพี่เบียร์เขานะครับใช้ของดีนะฮะ
มีคุณภาพกลิ่นหอมรสชาติหวานหอมชวนรับประทานค่ะ

เลยฮะที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ที่เขาปั่นขายอยู่แถวนั้นเอง

ต้องไปหาเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อน
เพราะว่าใบตองจะพาไปกินน้ำหอมค่ะ

รู้แล้วรู้แล้วน้ำหอมที่ว่าเนี่ยคือมะพร้าวน้ำหอม

ใช่อยากจะแนะนำว่ามันคือน้ำหอมที่ดื่มได้จริง
และนี่ค่ะพาทุกคนมาที่ร้านนี้เลยนะคะ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า

เห็นไหมคะเขากำลังหยดหยดหยดอยู่เนี่ยผสมอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดนะคะ
แต่เขาเอาน้ำหอมมาหยดลงไปผสมในน้ำ

อย่านะคะอันนั้นมันมีแอลกอฮอล์นะคะดื่มไม่ได้นะคะ
สำหรับหัวน้ำหอมดอกไม้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดสามกลิ่นนะคะ
ก็คือกลิ่นลาเวนเดอร์ซากุระและกุหลาบค่ะ แม่ชอบเลย
ใช่แล้วพอผสมน้ำหอมแต่ละกลิ่นลงไปได้กลิ่นที่ถูกใจแล้ว
ก็เทลงไปในแก้วที่เตรียมน้ำแข็งเอาไว้นะคะครับ
นั่นแหละคนคนให้เข้ากันรสชาติมันจะแบบหวานหวานละมุน
แต่ที่สำคัญมากกว่ารสชาติคือกลิ่นกลิ่นน้ำหอม
มันได้กลิ่นน้ำหอมที่มันฟุ้งเตะจมูกนะคะ
และที่นี่เขาไม่ได้มีขายแค่เครื่องดื่มที่เป็นน้ำหอมอย่างเดียวนะคะ
มีอีกเมนูที่ขายดีมากก็คือเครื่องดื่มทำนายดวงชะตา
สายมูมาเมนูนี้นะคะ
ไม่ได้มีน้ำหอมเป็นส่วนผสมแต่อย่างใด
แต่ว่าเขาจะมีก้อนก้อนที่ว่านี่คือก้อนทำนายดวงชะตา
หรือที่เรียกว่าก้อนฟอร์จูนบอลนั่นเอง
เขาจะผสมลงในถ้วยทดลองค่ะ
สมน้ำเสร็จในแก้วเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนสีไปตามดวง
อย่างเช่นสีเหลืองก็ทำนายว่าการงานของคุณจะก้าวหน้า
หรือสีชมพูคุณจะสมหวังในเรื่องของความรักค่ะ
หรือสีม่วงก็จะมีชื่อเสียงและพลังอำนาจส่วน
สีฟ้านั้นก็จะเป็นเรื่องของการเงินอ่า
เขาจะมีแผ่นเมนูมาให้เราอ่านเลยว่าเราชอบแบบสีไหนเรื่องอะไรเน้นยังไง
จะบอกว่าร้านนี้เขามีลูกเล่นจริงค่ะ
ทีเด็ดจริงนะทั้งน้ำหอมที่กินได้
ดูดวงอีกไอเดียมันเลิศจริงแม่ต้องไปให้ได้เลย
ใกล้กับสี่แยกขวงสิงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เองเจ้า
หรือจะสอบถามนัดหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราขึ้นให้เลยนะเจ้า

วันนี้เป็นเรื่องของอร่อยเหมือนกันเลยนะคะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานค่ะที่เปิดมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่คู่เมืองสงขลาเลยนะคะ ครับ
เดี๋ยวเราตามไปดูความเก่าของร้านนี้กันเลยค่ะ
พาลงใต้ไปจังหวัดสงขลาแม่เพราะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า
ที่นี่นะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ
ซ่อนตัวอยู่ในย่านเมืองเก่าแห่งนี้
ดูสิครับคุณผู้ชมลูกค้าแน่นร้านขนาดนี้
การันตีถึงความอร่อยแน่นอน

เสียงยืนยันจากลูกค้าขาประจำ

ที่ถือเป็นเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวโกแบน
ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปถามคนนี้เลยครับ
คุณสุชาติรัตนคันทรง

ซึ่งโกแบนบอกกับเศรษฐีป้ายแดงว่า
โอ้โหสิ่งที่มัดใจลูกค้า
คงหนีไม่พ้นกรรมวิธีการทำก๋วยเตี๋ยว
ที่ยึดตำรับโบราณแท้

ถือเป็นสูตรลับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณย่า
จนถึงรุ่นโกแบนเลยทีเดียว

ก็ประมาณหนึ่งร้อยปีเลยล่ะครับ

ถ้าไม่อร่อยจริงอร่อยจัง

ไม่ได้นานถึงหนึ่งศตวรรษขนาดนี้ล่ะครับ

ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของทางร้านนั่นก็คือ

ลูกชิ้นเอ็นหมูหรือเต้าหู้ทอด
สามารถไปได้ที่แยกถนนรามันตัดถนนไซบุรี
ตรงข้ามสมาคมแต้จิ๋วสงขลา
ด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้
เป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองทรงครานั่นเองล่ะครับ
โอ้โหนี่บรรยากาศแบบนี้นี่ของชอบผมเลยนะครับ
ใช่ได้อารมณ์มากแล้วก็ลูกชิ้นของเขากับเต้าหู้ทอด
แบบนี้อยากจะปักหมุดแล้วตามไปกินเลยค่ะแม่เนย
ตั้งอยู่แยกรามันตัดถนนไซบุรีนะคะ
ตรงข้ามสมาคมแต้จิ๋วสงขลานั่นเอง
ถ้าเกิดว่าไปไม่ถูกนะคะสามารถสอบถามเส้นทางได้ตามที่อยู่ตรงนี้เลย
และยังมีอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงชี้เป้าเป๋าตุง
วันนี้พี่จะพาไปชิม ค่ะ บัวลอยไข่หวาน ดีค่ะเจ้าเด็ดนะฮะย่านถนนสงประพา ใช่
คิวเลย พามาที่นี่เลยนะคะ ร้านบัวลอยไข่หวานปิ่นเจริญสาม

แล้วก็จำกัดนะคะแค่คนละสิบชุดเท่านั้น
คุณลุงบอกว่าเขาทำกับคุณป้าสองคนค่ะ
ก็เลยทำได้แค่วันละแบบสามร้อยถึงห้าร้อยชุดเท่านั้นไม่เกินนี้นะคะ
ต้องซื้อกลับอย่างเดียวไม่มีโต๊ะนั่งทานด้วยนะ
นี่ขนาดไม่มีโต๊ะลูกค้ายังเยอะขนาดนี้เลย
การันตีความอร่อยเพราะว่าเขาเปิดขายมากว่าสามสิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้าที่จะมาทำบัวลอยเนี่ยนะคะเคยทำมาแล้วหลากหลายอาชีพเลย
แต่ก็มาลงเอยที่เจ้าบัวลอยไข่หวานนี่แหละค่ะ
เพราะเขาบอกว่าอุปกรณ์มันไม่เยอะดีค่ะแล้วกำไรก็ดี
จุดเด่นของที่นี่คือการทำบัวลอยแบบสดนะคะ
สังเกตไหมคะว่าบัวลอยร้านนี้เขาจะใช้เป็นอุปกรณ์ที่กดแล้วก็ตัดแป้งออกมาเป็นชิ้นชิ้นเหลี่ยมยาวอะค่ะ
และวัตถุดิบที่ใช้ทำบัวลอยนะฮะก็สดใหม่วันต่อวันเลยนะครับ
อย่างตัวอย่างแป้งเขาก็ใส่สีจากธรรมชาติ

น้ำเชื่อมนะครับเป็นน้ำเชื่อมใบเตยนะฮะ

ก็เป็นกะทิสดข้นเลยนะ

กว่าจะมาเป็นบัวรอยแต่ละถ้วยเนี่ยนะฮะเรียกว่าลูกค้าติดใจและคิวยาวอย่างที่เห็นนี้ทุกวัน
ใช่ค่ะต้องเรียกว่าเป็นบัวลอยยืนหนึ่งจริงปังมากนะคะ
ทำใหม่สดสดหม้อต่อหม้อลูกค้าก็เห็นแล้วก็มั่นใจในความสดสะอาดแล้วก็อร่อยตรงนี้แหละ
เป็นจุดขายแล้วราคาก็ไม่แพงถ้าใส่ไข่หวานนะคะยี่สิบห้าบาทส่วนใครชอบแบบไข่เค็มจัดไปเลยสามสิบบาทจ้ะ
นะฮะและใครที่อยากชิมนะฮะขนมบัวลอยอร่อยแบบนี้นะฮะผมต้องแนะนำที่นี่เลยนะครับ
เปิดห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะฮะแต่รีบไปก่อนเปิดร้านสักหน่อยนะครับมิฉะนั้นคิวจะเต็มและจะอดกินนะจ๊ะ
แล้วก็ผันตัวมาเปิดร้านที่มีชื่อว่า ร้านมหาศาลหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุก โอ้ ชื่อยังอลังการขนาด โอ้โห รสมาก ชื่อแบบว่า
ชื่อก็อร่อยแล้วนะครับ ใช่ไหมคะอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงขายได้เป็นแสนแบบนี้

ครับ สวัสดีครับอ่าผมโดมการันศรีประเสริฐนะครับผม
เจ้าของร้านมหาศาลหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุกสาขานวลจันทร์ครับ
ตอนที่มีโอกาสได้ไปทำงานเรือสำราญนะครับ
แล้วก็ขึ้นญี่ปุ่น ไป阿拉สก้า
หลังจากที่เราคิดว่าเราจะทำหมูปิ้ง
มันก็เกิดคำถามต่อมาว่าเฮ้ยแล้วมันจะแตกต่างจากคนอื่นยังไง
ด้วยด้วยความส่วนตัวของผมชอบทานเผ็ดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยลองลองคุยกับเพื่อนว่าถ้าเราทำเป็นหมูปิ้งแบบเผ็ดใส่พริกลงไปเนี่ยจะจะเป็นยังไง
ก็เลยลองมาทำทานดู
แล้วมันถามหลายๆคนแล้วเขาก็บอกว่ามันแปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นทำธุรกิจตรงนี้ครับ
ตอนแรกเรากะที่จะเน้นขายส่งเป็นหลัก
เพื่อที่จะให้คนที่เขารับเราไปต่อเนี่ย
ถ้าเขาขายได้ถ้าเขาสร้างเป็นอาชีพได้
เขาอยู่ได้เราก็ก็อยู่ได้
ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการที่เราหลังจากที่เราหมักแล้วนะครับ
เราก็จะมาเสียบนะครับเป็นไม้
เราจะมีแบบที่เสียบแล้วก็ลงแพ็คลงกล่อง
เราก็สามารถแพ็คแล้วก็แช่ช่องฟรีซ
เพื่อที่จะรอขายส่งให้กับลูกค้าได้
ขายส่งก็คือ ห้าสิบ ไม้ ราคา สี่ร้อย บาท
ขายปลีกหน้าร้านก็ สิบสอง บาทครับ
หลังจากที่เราเสียบหมูนะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะมาแพ็คอย่างนี้นะครับ
เราก็จะมาเก็บไว้ในตู้ฟรีซนะครับ
เพราะว่าหนึ่งคือที่ร้านเราก็ไม่ได้มีที่จอดรถ
ผมพยายามจะทำให้มุมมอง
ความคิดเกี่ยวกับหมูปิ้งเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะฮะ
ก็คือ เมื่อมันมีรสเผ็ดขึ้นมาเราก็ไม่ได้จะขายแค่ตอนเช้าอย่างเดียวแล้ว
เราสามารถขายเป็น มื้อกลางวันก็ได้ มื้อเย็นก็ได้ มื้อดึกก็ได้
เราทำการตลาดแบบนี้เราโฆษณาออกไปให้เขาได้รู้แบบนี้
เพื่อที่จะทำให้ มุมมองของธุรกิจหมูปิ้งของของเรา

โอ้โห
คุณโดมฮะทั้งขายทั้งวันเช้ายันดึกเลยนะฮะแล้วหมูปิ้งของคุณโดมนี่บอกเลยว่าน่ากินมาก
กินมากค่ะพี่โดมเขาทำให้หมูย่างที่ดูธรรมดาธรรมดามันไม่ธรรมดานั่นเอง
คือเขาเพิ่มเรื่องของความเผ็ดร้อนจากพริกจินดาให้หมูย่างมันแบบมีรสชาติที่มันแปลกใหม่นั่นเอง
พอลูกค้าได้มาทานเอาติดอกติดใจจนสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมได้ขนาดนี้
คุณผู้ชมลองดูแล้วเอาไอเดียนี้ไปปรับใช้
ค่ะเรียกว่าสุดยอดจริงนะพี่โดมแม่ตามไปชิมแน่นอน
เพราะว่าแม่ชอบแบบแซ่บแบบนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้นะเล่าข่าวกันมาเยอะแล้วขอพักไปจิบน้ำนิดนึงนะคะ
พักแป๊บเดียวค่ะช่วงหน้าเศรษฐีป้ายแดงยังมีเรื่องราวดีๆอีกเพียบเลยค่ะ
โรงแรมโอ่งค่ะ เคยไปใช้บริการแล้วก็ได้เห็นว่าเขาตกแต่งแล้วก็ดีไซน์โรงแรมอะค่ะ ให้เป็นในรูปแบบของโอ่ง
ในราชบุรีมันยังไม่มีแบบนี้แล้วที่เนี่ยเป็นที่แรก
คำว่าราชาบุระก็เปรียบเสมือนเมืองแห่งพระราชา

พอมาได้ยินการออกข่าวว่าโรงแรมราชาบุระ
แต่ว่าการโปรโมทของโรงแรมเป็นอัตลักษณ์สวยมาก
ก็อยากจะมีเวลาว่างสักวันสองวันหรือวันไหนวันดี

เคยเห็นจากในรูปมานะครับ
แล้วก็จากปากที่ว่าคนมาทานอาหาร
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารด้วยเห็นเขาพูดกันนะฮะ
เคยมีเพื่อนเพื่อนเข้ามาใช้บริการแล้ว
แล้วเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศริมน้ำดีครับ
ห้องพักสวยอาหารอร่อย
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่พัก
ที่อยากจะพาครอบครัวมาพักผ่อนแบบชิว
อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพมหานคร
และมีบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติก
พลาดไม่ได้เลยครับเพราะวันนี้จะพาคุณผู้ชม
เดินทางมาที่เมืองโอ่งมังกรจังหวัดราชบุรีนั่นเอง

ในจังหวัดราชบุรีเวลานี้
คงต้องยกให้กับโรงแรมราชาบุระ
ที่ชูอัตลักษณ์ความเป็นเมืองโอ่งมังกรได้เป็นอย่างดี
ด้วยการดีไซน์เส้นลายโค้งเว้า
ถ่ายทอดผ่านการตกแต่งตัวอาคาร ประตู ผืนสระว่ายน้ำ

ที่ปรากฏให้เห็นทั่วทุกจุดของโรงแรม
เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะวัฒนธรรม
และวิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นของคนราชบุรี
เอาไว้ด้วยกันอย่างดีเลยทีเดียวครับ
โรงแรมราชาบุระที่ราชบุรีแห่งนี้
เป็นโรงแรมแขกบ้านแขกเมืองในแบบรักชิรี่
ที่สามารถสัมผัสได้ในราคาที่ไม่แพง
เป็นโรงแรมอัตลักษณ์โรงแรมโอ่ง
เราดูจากวัฒนธรรมในห้องเรื่องของภาพวาด
การปั้นดินที่มาจากศิลปินแห่งชาติ
โดยแต้มจุดสีต่างที่เป็นวิถีชีวิตของคนราชบุรี
แม้แต่ในตู้เสื้อผ้าก็ทำเป็นรูปโอ่ง
หัวเตียงก็ทำเป็นรูปหาย
ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเป็นอัตลักษณ์
และดูเส้นโค้งต่างดูสีของดิน
ก็อยากจะเชิญชวนให้มาสัมผัสมาดูว่าโอ่งเป็นยังไง

เลยค่ะ แค่เห็นบรรยากาศของโรงแรมนะ สวยไหมฮะ
แม่อยากจะพักแบบว่าพาลูกไปเที่ยวแล้วอะค่ะ

เพราะว่านอกจากบรรยากาศที่แบบสุดยอดแล้วเนี่ยนะคะ

ที่เป็นการนำเอาศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าของดีประจำจังหวัดราชบุรีมา
สร้างให้เป็นอัตลักษณ์ของโรงแรมเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งดีไซน์ เลยผมบอก คุณสองคนแล้วครับว่าไม่มีทางผิดหวังอย่างแน่นอน ฮะ จริงๆค่ะค่ะ
แต่รู้ไหมครับว่ากว่าจะเป็นราชาบุระในแบบวันนี้นะครับ

เพราะต้องผ่านทั้งวิกฤตเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงต่างมากมายนะครับ
พูดสักขนาดนี้แล้วนะฮะผมขอเชิญเจ้าของเลยดีกว่านะครับ
คุณบดินพัฒน์อธิบตระกูลนะฮะ
เชิญค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ฝากเนื้อฝากตัวเลยได้ไหมคะเห็นว่าเป็นเจ้าของโรงแรมก็เลยอยากเป็นหลาน

ค่ะเอาล่ะคือจริงแล้วเนี่ยอยากรู้เรื่องราวที่มาที่ไป
กับโรงแรมที่มันมีดีไซน์มีอัตลักษณ์สวยงามขนาดนี้นะคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าขออนุญาตคุณอาเดี๋ยวไปนั่งคุยกันนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะตอนนี้ไม่รอช้านะคะคุณอาค่ะ
ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะคะว่าชื่อโรงแรมค่ะราชาบุระ
มีความหมายว่ายังไงนะคะแล้วก็มีที่ไปที่มายังไงคะ
ครับ ราชาก็คือ ราชบุรีบุระกับเมือง เมืองพระราชา

จริงเป็นถนนราชาปุระแต่เนี่ยปุระเนี่ยพอดีมาคล้องจองกับบุรีบุระไง
อืมก็เลยกลายเป็นราชาปุระ
คือโรงแรมของเมืองราชบุรี ครับครับ
ก่อนที่จะมีคำว่าราชาบุระนะฮะเห็นว่าคุณอามีธุรกิจหลายอย่างเลย

โอ้ยเล่าเรื่องยาวเดี๋ยวพยายามสรุปให้สั้น
ก็คือเดิมก็จากพ่อแม่ก็เป็น

โรงงานทอผ้าก็ที่จังหวัดราชบุรีเหมือนกัน ครับ

ก็ยังทอผ้าอยู่แต่เป็นทอผ้าภูรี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

เนื่องจากว่าระบบการภาษี

เรื่องของภาษีเรื่องอะไรทั่วไปหมดปุ๊บ
ก็จะเป็นปัญหาละ มีการนำเข้ามาแต่นั้นในเมืองไทยก็คงจะลำบาก ของ จีน ของ ได้ได้เข้ามาเยอะมากเลยใช่ไหมแล้วพอดีก็ช่วงน้องชายอยากได้ก็เลยขายให้น้องชายไป สู้กับของ นำเข้าจากต่าง ชาติ ไม่ไหว ครับ
ค่ะ แต่ทอผ้าไทยยังทำอยู่นะ
ครับผ้าไทยยังทำอยู่ พอขายโรงงานโพลีเอสเตอร์ไปแล้ว
ก็มาทำก่อสร้าง มาทำก่อสร้างอีกโอ้โหยังไงคะ
มาทำก่อสร้างสร้างเป็นหมู่บ้าน ครับ ค่ะ อืม
หมู่บ้านชื่อ The Flow อ๋อ สร้างเพื่อให้ลูกจะได้เป็น advance ในการก่อสร้าง เป็นนักพัฒนาสังหา
เหมือนเขาก็จะได้ทำต่อจากคุณอาอีกทีนึง ใช่พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็อายุมากขึ้นแล้ว
แต่อยู่บ้านเฉยไอ้ที่ดินแปลงเนี้ยแปลงของโรงแรมเนี่ยครับ
ประมาณสี่ไร่กว่าซื้อมานานแล้วก็ตั้งใจจะทำบ้านอยู่แล้วก็ให้ลูกๆอยู่ ค่ะ
ทำเป็นคลับเฮาส์ทำเป็นต่างๆมีสระว่ายน้ำแต่ที่พอดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแกบอกว่า
คนเราต้องมีตัวตนอะแกบอกต้องมีตัวตนเราอยู่เฉยไม่ได้
จะต้องทำอะไรทุกอย่างก็เลยขยันทำต่อมาไง อืม
ทำมาก็เลยมาทำโรงแรมเนื่องจากว่าก่อสร้างเสร็จปุ๊บพนักงานอะ
ที่ก่อสร้างตามมาเนี่ยไม่มีงานทำแล้วก็ต้องห่อพิ้วกันมานะ
มาสร้างโรงแรมต่อโรงแรมก็สร้างให้แปลกไม่เหมือนกับใคร
สร้างสิ่งที่ไม่เหมือน เพราะถ้าเหมือนแล้วมันขายยาก อ๋อ
แล้วก็เป็นการสร้างให้ราบรีมีโรงแรมอัตลักษณ์ เพราะว่าที่อื่นมีหมดแล้วใช่ไหม
ก็เลยสร้างมาเพื่อสร้างให้จังหวัดราชบุรีมีชื่อเสียงด้วยไง ครับ ค่ะ
นี่ขออนุญาตนะคะสร้างช่วงไหนแล้วใช้ระยะเวลาก่อสร้างนานขนาดไหนคะ
สร้างก็ประมาณก่อนปีห้าห้าเก้ามั้ง ปีห้าเก้าแล้วเสร็จ
เจอโควิด พอดีเลย ค่ะแล้วทำยังไงอะ
เจอปั๊บเหรอก็ ก็พักไป พักเลยค่ะ ตอนนั้นดู
ดูไม่เครียดตอนนั้นเครียดไหมฮะมาอยู่ดีอ้าวแพทย์เปิดโรงแรมใหม่อ้าวโควิดซะอย่างนั้น
ใช่เราเรา ก็ไม่รู้จะไปเครียดทำไมมันก็พอมีเงินไง ก็จ่ายพนักงานไป อ่าพนักงานเป็นคนดี ค่ะ
ครับ ก็ช่วยคนละครึ่งอ่าพนักงานดี
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาพนักงานออกอะไรเลยก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ ใช่
ใช่ ใช่พนักงานก็รับไปคนละครึ่งเดือน ก็ช่วยแบบว่า save
ใช่ใช่ก็ไปเรื่อยเนี่ยแต่ว่าขาดทุนนะก็ขาดทุน
ต้องบอกว่ากว่าคุณอาจะมาถึงจุดนี้นะคะเรียกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
อยากรู้ว่าการทำโรงแรมมีความพิเศษแตกต่างนะคะ
ยังไงบ้างคะอยากให้คุณอาช่วยเล่าความพิเศษตรงนี้หน่อยค่ะ
คือโรงแรมนี้การก่อสร้างเนี่ยมันก็จะ เป็นโรงแรมโอ่ง

ตอนนั้นเลือกที่จะใช้ของดีของราชบุรี
ราชบุรี ก็คือดินราชบุรีทำดินโอ่งเนี่ย
และสายน้ำที่คดโค้งสวยงาม

และชีวิตชีวิตความอยู่ของชาวราชลีที่เงียบสงบ
แล้วดีไซน์ในห้องพักของโรงแรมของคุณอาเป็นยังไง

แพงที่สุดสร้างยากที่สุด
ศูนย์ปูเวทนั้นอาจจะประมาณสักสี่

เดี๋ยวพาไปดูดีไซน์ห้องพักแต่ละโซน
ว่าจะมีความสวยงามแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าสิบหกห้อง

ห้องพักพร้อมระเบียงที่มองเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตก
บริเวณทิวเขาต้นนาวศรีสุดยอดไปเลยล่ะครับ
สำหรับผู้ที่อยากมาพักผ่อนและอยากนอนแช่อ่างจากุซี่
และได้สปาไปในตัวแค่นึกก็ฟินแล้วล่ะครับ
ยังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะโซนสุดท้ายจะเป็นห้องพักแบบวิลล่า
มีการดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเรานอนอยู่ในโอ่งสามใบซ้อนกัน
เปรียบเสมือนสายน้ำแม่กรองที่หล่อเลี้ยงผู้คนในจังหวัดราชบุรีนั่นเองล่ะครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนไหนของโรงแรม
ก็จะมีการออกแบบเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง

ที่ไม่หลุดคอนเซ็ปต์ของโรงแรมเลยจริงครับ

เห็นแล้วไม่ต้องอยากจะลงไปว่ายน้ำ
อยู่ในสระสักสองสามชั่วโมงนะคะ

เราอยู่กับทายาทของคุณอาอีกหนึ่งท่านนะคะ

สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
คุณบ๊อบเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญ
ที่ช่วยเหลือในการดูแลเรื่องของการออกแบบด้วยไหมคะคุณบ๊อบ
เรื่องของกลยุทธ์ของโรงแรมด้วยไหมคะ?

ครับก็ผมก็ดูตั้งแต่สมัยตอนก่อสร้างเลยครับ

ก็จะประสานงานกับพวกแบบแล้วก็ประสานงานกับบริษัทผู้รับเหมาครับ

ยากมากเลยครับเพราะว่าแบบค่อนข้างที่จะมีดีเทลเยอะมาก
แล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งที่มันไม่เหมือนกับตอนที่เราทำการสร้างบ้าน

และอย่างที่คุณอาบอกสระที่ปูกระเบื้องเป็นรูปองค์ราชบุรี

ไม่มีครับอันนั้นเป็นช่างที่ ถนัดในการปูสะลวดลายสระ

เหมือนที่เราตั้งใจให้มันเป็นลวดลายมีความเป็นโอ่งแบบนั้น

จะบอกนะครับว่าความพิเศษของที่นี่นะครับไม่ใช่เรื่องดีไซน์นะครับ
เรื่องอาหารการกินของกินก็พิเศษ

ก็คุณพ่อครับตั้งใจที่จะใช้ของดีของราชบุรีครับ
ก็จะมีเป็นเต้าหู้ดำครับเป็นของดีที่อำเภอโพธาราม คุณพ่อก็ ค่ะ
นกับทางฝ่ายครัวครับให้เอาเต้าหู้ดำเนี่ยออกมาเป็นออกมาเป็น
นู signature ของที่โรงแรมให้ได้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นไชโป๊ ไชโป๊หวานนะครับ ค่ะแล้วก็เต้า เต้าหู้ดำทำไมถึงดำอะครับเต้าหู้ มันจะเป็นการผลิต
เต้าหู้ครับแล้วก็เอาไป

ในน้ำพะโลน้ำของพะโลครับ

ใช่ก็เลยเอามาประยุกต์ก็คือเอาของดีของจังหวัดราชบุรีมาไว้ทั้งหมดอยู่ในโรงแรมเลย
แล้วอย่างนี้หลังจากที่โรงแรมกลับมาเปิดเนี่ยค่ะไม่ต้องทราบมาว่าพนักงานต่างก็เป็นคนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเองด้วยใช่ไหมคะ

ทำไมถึงเราต้องเอาคนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
เพราะความตั้งใจแรกของเราครับเราอยากสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ด้วยครับ
เขาอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะพอนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาบริการดีมาก

อนุญาตถามคุณอาว่าหลังจากเกิดสถานการณ์โควิดนะคะ
โรงแรมก็ปิดตัวไปแต่พอกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
เราใช้กลยุทธ์อะไรคะในการมัดใจลูกค้า
ให้ลูกค้ากลับมาใช้โรงแรมของเราค่ะ

ถ้ามันลดราคามันก็เหมือนไม่มีคุณค่าไง ค่ะ
ฉะนั้นเราเองก็เป็นไม่ได้ลดราคาโรงแรมเรายังราคาคงเดิม
แต่เราเพิ่มคุณค่าของมันอะ ยังไง
เพิ่มคุณค่าโดยการที่ว่ารักษามาตรฐานการ
แล้วก็ทำสิ่งที่ให้ลูกค้าคุ้มค่ามากขึ้น
ให้เขามาแล้วเขาได้บริการที่ดี ใช่ใช่
แล้วก็มั่นใจว่ามาโรงแรมเราปลอดภัย

ธุรกิจที่เราทำอยู่เราไม่ได้ลดราคา
เพราะไปแข่งขันกันมากแล้วผลสุดท้ายธุรกิจจะอยู่ไม่ได้

นี่เป็นไอเดียไอเดียที่เราคิดไม่ถึงเลยนะ

ทำให้เมืองราชบุรีเนี่ยเรียกว่าแบบ
มีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์

ฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ
อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ใหม่ค่ะ

สมมุติว่าเราอยากทำอันเนี้ยครับ

อนาคตเราอยู่กับมันไปอีกหลายปี
เราสามารถอยู่กับมันได้ไหม

แต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันจะรับลื่นตลอดครับ

มีอุปสรรคใช่มีดีบ้างไม่ดีบ้าง

ค่ะ คุณอาล่ะคะ คุณอาครับ
สั่งสอนลูกหลานหน่อยครับ ยังไงดีคะฝากถึงเยาวชน

อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองต้องมีต้องทำไงบ้างครับ

วงที่มาเกี่ยวกันก็คือสิ่งที่โลกต้องการด้วย

นี่สำคัญมากเลยโอ้โหถ้าไม่ทำสิ่งโลกไม่ต้องการ

ในคำสอนของพระเจ้าก็มีอยู่แล้ว

ใช้ได้เลย ปรับใช้ได้กับการทำงาน

นั่นแหละค่ะ สุดยอดจริงจริงใครที่ดูอยู่แล้วสนใจ
อยากจะเข้าพักไปพักที่โรงแรม

หรือไม่ก็โทรมาสอบถามก็ได้ครับ
เป็นเบอร์ ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เก้า เก้า ครับ

ว่าจากไอเดียเริ่มต้นนี่คือหอพักธรรมดานะครับ
คุณบ๊อบบอร์ดครับทำในสิ่งที่เราชอบนะฮะ

ผลตอบแทนที่ได้กลับมาต้องคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะฮะ
อย่างเช่นโรงแรมราชาภูระเป็นตัวอย่างนะครับ
จุดเริ่มต้นที่ดูธรรมดานะฮะแต่ปัจจุบันครับ
กลายเป็นโรงแรมที่มีอัตลักษณ์มีเรื่องราววิถีชีวิต
และจิตวิญญาณแห่งจังหวัดราชบุรีอย่างเต็มที่ครับ

ค่ะวันนี้รายการเศรษฐีป้ายแดงของเรานะคะ
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครับ
ใช่เลยค่ะเพราะว่าดูในวิทยานะคะ

เดี๋ยวจะขอห้องแบบว่าที่มีจากุซี่สักนิดนึงค่ะ

นั่นแหละห้องเธอนั่นแหละห้องเธอนั่นแหละห้องเธอ นอนในสระไม่ได้ค่ะ